ไทยรัฐจอบประเด็นยังคงเกาะติดคดีการข่มขืนหญิงสาวของนายเล่าย่างแซ่จางหรือว่าว่างฝือนะครับ
โดยชายคนหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าลูกสาวของเขาต้องฆ่าตัวตาย
เนื่องจากไปหลงเชื่อคำสอนของนายเล่าย่างแต่ว่าครอบครัวไม่เห็นด้วย
ขณะที่คนในชุมชนก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมนะครับ
ว่านายเล่าย่างชอบโอ้อวดว่าพระเจ้าเป็นผู้ส่งเขามาอย่างโลกครับ
นางสาวปลานามสมมุติวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงราย
และเป็นหนึ่งในสิบสาวพรหมจันทร์ที่นายเล่าย่างแทร่จาง
คัดเลือกเพื่อมาทดสอบจิตใจและชำระบาปในป่า
โดยเธอเดินทางมาพร้อมกับพรหมจันทร์ที่ถูกคัดเลือก

คืนแรกจะอาศัยอยู่ที่บ้านของนายเล่าย่าง
ก่อนที่จะพาเข้าไปนอนในป่าสองคืน
เมื่อตกกลางคืนนายเล่าย่างได้ให้ทุกคนทำสมาธิ

แต่เดินทางกลับมาเข้าไปทำอนาจารย์และทำร้ายร่างกาย
ก่อนที่ลุงจะไปออกไปขับรถออกไปเนี่ย
คือลุงว่าให้เราคือตั้งจิตสารภาพอธิษฐานอยู่กับที่นะอย่างเงี้ย
คือให้เราตั้งใจอย่างนี้ให้เราว่าเราต้องจดจ่ออย่างนี้
ค่ะ อืมอืมเราก็ไม่ได้หลับไม่ได้อะไรเลย เพราะแต่ลุงก็ขับรถออกไป ค่ะ
อ๋อเราก็ไม่รู้ว่าเขากลับมาหรือยังไงเราก็ไม่เห็น
ค่ะ แต่พอประมาณสามทุ่มครึ่งคือ ลุงเขาก็เดินมาค่ะ ไม่ได้ขับรถมา
แล้วก็มาทำอนาจารย์ในเต็นท์ค่ะประมาณชั่วโมงกว่า
แล้วก็ลุงเขาค่อยออกไปแล้วก็สักพักก็ค่อยขับรถเข้ามาค่ะ
ลากออกมาแล้วก็หน้าเต็นท์แล้วก็ก็มีการตีมีการกระทืบมีการโยนฟืนพวกนี้ค่ะ
เจ็บไหมคะตอนนั้น
คือตอนนั้นก็ คือตอนนั้นไม่นึกถึงว่าจะเจ็บไหมแต่ว่าคือเรากลัวค่ะ
ขณะที่นายทงชัยแทร่ย่างต้องสูญเสียลูกสาววัย ยี่สิบสาม ปี

หลังจากที่มีคนศรัทธานายเล่าย่างมาชักชวนให้หลงเชื่อ
แต่ครอบครัวไม่เห็นด้วยที่จะนำลูกไปศรัทธาในเล่าย่าง
ห้ามลูกไปเข้าค่ายสารภาพบาป
เพราะลูกมีโรคประจำตัวและจิตอ่อนอยู่แล้ว
ประกอบกับไม่เห็นด้วยกับคำสอนของนายล้อย่างที่ผิดเพี้ยนไป
โดยเฉพาะสามีภรรยาต้องศรัทธาคำสอนของนายเล่าย่างทั้งคู่

และห้ามเด็กไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน
ถ้าไปเข้ากรงลักที่ว่างหือนี่
เด็กไปเข้าโรงเรียน
สมมุติเป็นเด็กของหลานไปเข้าโรงเรียนสามคน
ก็ไม่ให้ไปเรียน
ให้มาไหว้พระเจ้า กับครอบครัวกับแม่ของเขา
ไม่รู้ว่า อ่า

แล้วประตูจะปิดวันไหน
เดี๋ยวเราจะไม่ได้ขึ้นไปบนสวรรค์พร้อมเดียวกัน

จะเส้นสูตรแล้วครับคนจะตายกันหมดแหละ
ถ้าไปเชื่อรัฐธิของว่างหือ
จะได้มีชีวิตรอบไปบนสวรรค์อย่างเดียว
ขณะที่ชาวบ้านอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ

ไม่ได้ยอมรับแนวคิดและคำสอนของนายเล่าย่าง
เรียกได้ว่าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนในพื้นที่
ไม่มีใครเชื่อคำสอนของนายเล่าย่างเลย

ว่าเขาคือผู้ที่พระเจ้าส่งลงมายังโลกใบนี้

และยังบอกว่าเคยเดินทางไปยังพบภูมิต่าง
ที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถไปได้ ซึ่งก็มีสาวก
แต่ตรงกันข้ามกับคนในชุมชนกลับมองว่านายเล่าย่างเป็นคนที่สติไม่ดี เขาบอกว่าพระเจ้าสั่งให้เขามา คือนี่คือตามกระแสข่าวที่เรา ได้ยินจาก คนที่เขาไปมา

พระเจ้าคือส่งเขามาเป็นทูตอะไรอย่างนี้นะครับอย่าง
อย่างเช่นในในเขาเรียกว่าในในมหาสมุทร
ครับมีเขาเคยบอกเขา มุดใต้ไปหามหาสมุทร
แล้วเขาไปเจอพญานาคอะไรอย่างนี้นะครับมีข่าว

พญานาคเขาก็ส่งตัวเข้ามาเป็นพระเจ้าอย่างนี้ครับ

เมื่อทราบข่าวว่านายเล่าย่างถูกแจ้งความเรื่องการข่มขืนเด็กภายในค่ายอบรม
ก็ทำให้ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจในตัวนายเล่าย่าง
จากทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
แต่การที่นายเล่าย่างใช้ศาสนาและคำสอนมาใช้ในทางที่ผิด

ซึ่งเป็นการทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย
และชื่อเสียงหมู่บ้านก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน